อะไรเรียกหนูนิดใครเรียกหนูนิด

ต้อนรับอีกครั้งนะคะสำหรับหนูนิดนะหนูนิดนี่เป็นชื่อในละคร

เขายังจะมาร่วมจัดรายการกับเราด้วย
มากัดกันให้สะบัดกับพวกเราทั้งสามคนใน

เอาไม่รีรอมันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมาก
หนูนิดจ๋าหนูนิดจะไปช่วยยังไงคะที่ถูกจับตัวไปเนี่ยจ้ะ
จริงต้องบอกก่อนนะว่าตื่นเต้นมากเลยนะวันนี้
คือสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ
ลิลลี่นะคะจะถูกหินนะหินก็คือผู้ร้ายนั่นแหละ
จับตัวมาที่โรงน้ำแข็งล้างค่ะ
หนูก็จะเป็นคนแบบว่าปลอมตัวปลอมตัวไปเป็นเด็กเอ็นอะไรแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะไปหาความจริงว่าเฮ้ยลิลลี่หายไปไหนลิลลี่ถูกจับตัวไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูนิดก็จะพยายามหลอกล่อให้แบบว่าหินบอกความจริง
ซึ่งบางทีแบบเราจะเห็นหินใช่ไหมดูดูจากในเรื่องอะดูเขาเป็นคนแบบว่าสุภาพมากๆเลยนะ
แล้วก็มีแววแต่ว่าในแววตาของเขาหนูว่าเขาเป็นคนไม่ดี
เพราะว่าแบบดูมีความโหดร้ายอะอะไรแบบนี้บางทีก็กลายเป็นเด็กบ้างอะไรบ้างร้องไห้บ้าง
จริงๆ วันนี้จะบอกหมดเลยว่าเขามีบุคลิกแบบไหนนะคะ
งานนี้หนูก็เลยแบบว่าเล่นละครตามน้ำไปเพื่อให้หินเนี่ยยอมแบบไขโซ่ ล่ามขาลิลลี่ไว้ อ่า
แล้วในขณะที่แบบว่าหนูนิดกับลิลลี่กำลังจะหนีแล้ว หินก็กลับมามีสติ
มีสติแล้วคือเขาเรื่องของเรื่องอะเขา จะทำร้ายหนูด้วยนะคว้าไม้เบสบอลมาตีด้วยอา ค่ะ
แล้วก็ถูกจับยัดลงไปใส่ถังน้ำแข็ง
แต่ว่าอยากจะให้แฟนๆนะคะ รอชมกันด้วยว่าจะรอดหรือเปล่า
คงไม่มีใครแบบว่ามาช่วยเราแล้วแหละ
ใช่ โอ้โหเนี่ยและซีนเนี้ยฮะ ปกติจะเล่นอะที่น้ำตกทะเล แต่นี้ไปเล่นในถังน้ำแข็ง

เพราะว่าจริงแล้วมันต้องใช้จินตนาการ
หนูจะต้องแบบบางทีอาจต้องต้องแอบเล่าเบื้องหลังนิดนึงคือ
คือหนูถ่ายฉากที่ตัวเองลงไปแช่แล้วโดยที่เขายังไม่ได้ทำร้ายเรา
เราถ่ายฉากที่เราลงไปอยู่เลยก่อน
ค่ะ ทำให้เราแบบจินตนาการไม่เห็นภาพอะว่าเอ้ยพี่เขาจะเล่นส่งมาให้เราแบบไหนอะไรเงี้ย

ใช่เราก็ต้องจินตนาการไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่มันก็เลยเป็นความยากของหนูนิดนึง
แต่ดูมาแบบนี้แล้ว แล้วแล้วชื่อเนี่ยแก๊งป่วนสืบข่าวใช่ไหม อืม
มาจากข่าวไหนคะ เค้า โครงแบบเนี้ย เออ
จริงๆมีให้ชมหลายข่าว แต่ว่าสำหรับถ้าเกิดว่าเป็นในตอนของวันนี้นะคะ
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนิดนึงอืมมีความแบบว่าในอาชีพเด็กเอ็นเนาะมีเรื่องของการแบบว่า
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ฝากด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะในแก๊งปวดสืบข่าวนะคะ
เพราะว่าทุกคนแบบว่าเต็มที่
แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่แบบว่าเขาเรียกว่าหนูได้โชว์การแสดงแบบว่าอย่างเต็มที่เลยเนาะ
แล้วก็มีในเรื่องของคดีที่แบบว่ามันเป็นแบบความจริงด้วยอะไรเงี้ยก็มันมัน

เอออย่างเงี้ยเราก็ได้ยินข่าวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็อยากจะให้แฟนๆ ช่องไทยรัฐนะคะ ติดตามด้วยนะคะ สนุกแน่นอน
คอมเมนต์มาคุยกันว่าหนูเป็นยังไงเล่นเป็นยังไง
ดีแหละน่ารักแหละเห็นไหมถือถือกล้องอยู่น่ะน่ะตรงนั้นแหละค่ะ นั่นแหละ ติดตาม ใช่ใช่